ทุกผู้ชมครับไปดูโชเฟอร์รถบรรทุกคันนี้นะฮะ
เขาก็จอดรถนอนข้างทางช่วงกลางดึกนะครับ
ก็แน่นอนว่าแหมบางทีขโมยขโจรมากรีดผ้าใบ
เอาของมาขโมยแบตเตอรี่ก็มี
คราวนี้เขาได้ยินเสียงอะไรกอกแกกอยู่ท้ายรถ

ไปถึงไปดูเนี่ยเหมือนเหมือนกับเจอผีนะ

เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าผีหรือเปล่า

แต่ว่าโชเฟอร์รถบรรทุกคันนี้เขาไม่กลัวผี

เลยฮะ

ถ้าผีหลอกแล้วแบตเตอรี่หายแน่โชเฟอร์เขาบอก

คือยี่สิบห้าวิฮะคลิปนี้ที่คนขับรถบรรทุกถ่ายเอาไว้นะครับ
บอกว่ามันได้ยินเสียงคล้ายกับแม่มีอะไรอยู่ท้ายรถ
ก็เลยลงมาดู สงสัยหัวขโมยมันคงคิดว่า ค่ะ
ถ้าหลอกผีคนขับในคนขับคงไม่กล้าเดินมาดู
ปรากฏว่าเขาเอาไม้เคาะตัวถังรถปังปังหายไปเลย

หัวขโมยนั่นแหละตระเวนขโมยพวกแบตเตอรี่รถบรรทุก

หรือไปกรีดผ้าใบเขาเอาสินค้าเขานะครับ
แล้วก็บอกว่าพอเขายิงตายเนี่ยก็ไปว่าเขาทำเกินกว่าเหตุ
นี่ฮะพอดีเขาไม่เชื่อเรื่องผี
คือมีคนมาตอบคำถามนะครับทุกผู้ชมครับ
มีลูกเพจเนี่ยถามมาทำนองว่าเกิดอะไรขึ้น
เพจก็เลยขยายความว่าโจรทำเสียงผี
เพื่อที่เจ้าของรถจะได้กลัวไม่กล้าลงมา

นี่ก็เลยเอามาเตือนกัน